เอาละค่ะตามสัญญาพาคุณผู้ชมและคุณสุภาษรา
พร้อมแล้วเหรอ พร้อมที่จะไปประกวด ธิดาอ่างของเราให้คุณผู้ชมดูภาพกัน พร้อมแล้ว ใช่

ได้อยู่ ไม่ได้น้ำหนักไม่ถึงอะ ให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ ได้อยู่อะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอสองครั้ง
เอาไม่แก้ครั้งหนึ่ง เอาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ดิฉันก็ฟังเพลินเสียงเพราะ

คนที่เต้นโบกมือแบบนี้
นี่แหละค่ะการประกวดธิดาอ่างในงานรำลึก หนึ่งร้อยสิบ ปีรัชกาลที่ ห้า เสด็จประพาสต้นเมืองอ่างทอง
ที่หน้าสนามสารากลางจังหวัดอ่างทองกันเลยนะคะ
สาวงามน้ำหนักมาตรฐานก็คือมากกว่า แปดสิบห้า กิโลกรัมเข้าประกวดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คนค่ะ
แต่ละคนต้องโชว์ความงามพร้อมกับความสามารถการแสดงบนเวทีคนละสามนาทีด้วย
เป็นการแข่งขันเพื่อช่วงชิงมงกุฎพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็สายสะพายธิดาอ่างค่ะ
ผู้เข้าประกวดแต่ละคนไม่มีใครยอมคนนี้ใช่ไหมที่

นี้นี่ คนนี้ก็น่าเป็นนะเอ๊ะสรุปจะเป็นคนไหน
ควงสากกันตัวพริ้วไหวเลย
คือต้องบอกไม่มีใครยอมใครจริงคุณดูสิ

มากนะคะก็กองเชียร์ในกรี๊ดกราดเลย
และในที่สุดผลการประกวดค่ะนางงามหมายเลขสี่
นางสาวประพาพันธ์สุ่มประเสริฐวัย ยี่สิบเก้า ปี
ดีกรีคุณครูคว้ารางวัลที่หนึ่งไปครอง
หลังโชว์ลีลาตำส้มตำเมื่อสักครู่นี้นี่แหละถูกจ้า
ถูกใจกรรมการเป็นที่แน่แท้
ต้องได้มาตรฐานนะน้ำหนักนะแปดสิบห้ากิโลกรัม